รายชื่อว่าที่รัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงในครม.เศรษฐาหนึ่งที่ชาวบ้านอาจไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
เริ่มจากดรปานปรีพหิทธานุกร คนในแวดวงการเมืองเรียกเขาว่าดรตั๊กอายุ หกสิบหก ปี
หลานเขยพลเอกชาติชายชุนหวันอดีตนายกรัฐมนตรี จบปริญญาเอกที่สหรัฐอเมริกา
มีประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศ เคยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์
ผู้แทนการค้าไทยตั้งแต่สมัยพักไทยรักไทยจนกระทั่งปี สองพัน
ได้รับเลือกให้เป็นรองหัวหน้าพักเพื่อไทยรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ได้รับความไว้วางใจจากนายเศรษฐาให้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คนที่สองอีกหนึ่งสายตรงของนายเศรษฐา
คือนายจักรพงศ์แสงมณีเริ่มทำงานกับพักเพื่อไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เคยเป็นอดีตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจ
อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
สองโครงการหลักที่นายจักรพงศ์ก่อติด
คือโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำมูลค่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ที่เขาคิดว่าควรชะลอการสั่งซื้อไปจนกว่าเศรษฐกิจจะดี

ที่ไม่เห็นด้วยกับการนำภาษีของประชาชนไปจ่ายชดเชย
คนที่สามนายสุรพงศ์ปิยโชธจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ลุยสนามการเมืองจากสนามการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรี
และเข้าสู่สนามใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้มเจ้าของพื้นที่ได้สำเร็จ
ชีวิตทางธุรกิจหมอหนุ่ยทำฟาร์มโคนมส่งออกนมพัสเจอร์ไร้ระดับประเทศ
รอบนี้นำสอสอเมืองกาลกวาดมาได้สี่ที่นั่งจากห้าที่นั่ง
จนได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีไปครอง
อีกหนึ่งหนุ่มจากพักภูมิใจไทยนายสุรศักดิ์พันธ์เจริญวรกุล
ไต่เต้าจากนักการเมืองท้องถิ่นเข้าสู่สนามการเมืองใหญ่
โดยได้บารมีแม่เพราะนับตั้งแต่สิ้นสุดยุคมนตรีพงพาณิชย์
การเมืองในพระนครศรีอยุธยาก็อยู่ในกำมือของซ้อสมทรงบ้านใหญ่วังน้อย
หรือสมทรงพันธ์เจริญวรกุล
ที่ทำงานการเมืองกับพักไทยรักไทยก่อนจะย้ายมาอยู่ภูมิใจไทย
หลัดกระทรวงการคลังที่ลาออกก่อนเกษียณไม่ถึงหนึ่งเดือน
ถือเป็นลูกหม้อของกระทรวงการคลัง รู้ลึก รู้จริงด้านการเงินของประเทศ

ให้มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
หวังจะผลักดันนโยบายเงินดิจิทัลให้เป็นผลสำเร็จ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน